เห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินด้านหลังพี่เบิร์ต
บางคนบอกว่าขับรถอยู่ไม่ได้มองกระจกหลัง
เสียงวี่วอวี่วอต้องได้ยิน

ทั้งที่รถฉุกเฉินเขาประกาศบอกแล้วนะ

คนไข้หมดสตินี่คือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน

เดี๋ยวดูกันว่ารถกระบะคันหน้าเขาทำยังไงค่ะ
ดูทะเบียนไว้ดูทะเบียนไว้
โอ้โห คลิปนี้
ในโลกโซเชียลไม่ต้องพูดถึงคอมเมนต์เรื่องนี้เพียบจริงค่ะ
เห็นไหมคลิปมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะคุณผู้ชม

แล้วก็ได้เห็นเลยว่ารถกระบะคันข้างหน้าเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
มีผู้ชายเหมือนกับเสื้อฟ้าลงมาใช่ไหม

แล้วพอได้ฟังว่าผู้ชายเสื้อฟ้าเป็นใครเรื่องนี้มันพีคกว่านั้นอีกคุณผู้ชม
คลิปนี้ค่ะรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขานำตัวคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
อายุเยอะแล้วคุณยายหมดสติ
จะรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเจอกระบะขาวคันข้างหน้านี้
ไม่ยอมหลบให้เปิดไซเรนก็แล้วประกาศออกลำโพงก็แล้ว
โอ้ยนักข่าวของเราค่ะไปคุยกับกู้ภัยสองนาย

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวาน
ได้รับแจ้งว่ามีคุณยายอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเนี่ยนะไม่รู้สึกตัว
ทีนี้ประเมินอาการแล้วเป็นผู้ป่วยวิกฤต

โทรประสานขอรถพยาบาลให้มารับผู้ป่วยกลางทาง
เสร็จแล้วรถกู้ภัยก็รับตัวผู้ป่วยขับมาตามปกติเลย

พอมาจนถึงตลาดสดมิตรภาพ
เจอกระบะคันนี้นั่นแหละค่ะขับอยู่ข้างหน้าไม่ยอมหลบ
ทีมงานก็เลยประกาศไมค์ขอทางให้รถพยาบาลหน่อยครับ
ด้านหลังรถมีคนไข้หมดสติครับ
ทีนี้ก็ประกาศมาเรื่อยจนมาถึงตรงแยกไฟแดง
ตอนนั้นนี่ติดไฟแดงพอดี

มีจังหวะนี้แหละที่คนขับกระบะเนี่ยลงมาจากรถ
พอเขาลงมานี่ลงมาแล้วเดินมาหากู้ภัยแล้วบอกว่า
น้อง ไม่เห็นสัญญาณไฟจราจรเหรอ
กู้ภัยก็ตอบกลับไปว่าพี่หลังรถเนี่ยมีคนไข้หมดสติอยู่
คนขับกระบะไม่ได้พูดอะไรนะกลับขึ้นไปขึ้นรถ
แล้วพอไฟเขียวไฟเขียวแล้วยังไงต่อ

สุดท้ายกู้ภัยเองต้องหาจังหวะหลบขวาออกมาเอง
เพื่อที่จะมาส่งผู้ป่วยคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีที่จุดนัดหมาย
ทีนี้ระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ย
ปรากฏกระบะคันนี้ กระบะคันนี้ทำท่าเหมือนกับแบบอืม

เจ้าหน้าที่จังหวะนั้นก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมคิดดูสิหลบรถเขากู้ภัยก็ต้องหลบเอง
แล้วตอนจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเขาก็มีจังหวะเหมือนกับจะหักมา

เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะ

ถ้าคนในรถเป็นญาติเป็นคนในครอบครัวของคุณ

ยศพันธ์ตำรวจตรี

ตำแหน่งรองผู้กำกับการ อยู่ที่โคราช
คุณผู้ชม อันนี้เขาให้ข้อมูล มานะ แล้วมีตำรวจเนี่ยโทรมาประสาน ตายแล้ว ยังยังไม่ตาย
บอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่านายตำรวจคนขับรถกระบะเนี่ย
เดี๋ยวจะเดินทางมานะเดี๋ยวจะมาขอโทษ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุว่าจะมาขอโทษวันไหนจะมาขอโทษเวลาไหน

อยากรู้ อยากรู้อยากฟังความชี้แจง ตาสายายมี
ยายขวัญยายน้ำแข็ง

และนี่คือรองผู้กำกับนะ
รองผู้กำกับอยู่ที่โคราช

วิกฤตเลย คือคุณ
ยายมีอาการแบบสโตรกอะค่ะ เกี่ยวกับพวก ใช่ไง นิดเดียวก็ไม่ได้เลยพี่เบิร์อ๋อ โอ้ยสโตรกมันต้องรีบ ภายในสิบห้านาทีต้องถึงมือหมอ

ทุกคนน่าจะอยากรู้นะชี้แจงหน่อยได้ไหมคะ
คำถามคือทำไมไม่หลบรถเขา
ท่านคงมีเหตุจำเป็นล่ะโลกสวยอีกแล้วเบิร์ต